คุณผู้ชมคะตอนนี้ชาวเน็ตแห่แชร์คลิปวิวาทะระหว่างฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับรถสี่ล้อแดง
ที่เชียงใหม่นะคะก็เกิดเหตุวิวาทะแบบนี้ทีนี้ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กัน
เพราะอะไรเพราะว่าเชียงใหม่มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวไง

พอมันเกิดภาพแบบนี้มันกลายเป็นว่ามันเป็นภาพลบต่อการท่องเที่ยวเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นคนขับรถสองแถวสีแดงคันหน้า
ลักษณะคือเหมือนว่าไปต่อว่าค่ะ
คลิปนี้ถูกโพสต์โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่านกรติรัตน์สะศรี
ได้มีการเผยแพร่คลิปนี้ความยาวสักประมาณหนึ่งนาทีค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนช่วงเช้าที่ผ่านมา
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณด้านหน้า
สถานีขนส่งอาเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่
คุณผู้ชมเห็นนะคะเขามีการต่อว่าเนี่ยเห็นไหม
ไปทุบรถด้วยนะแล้วพยายามที่จะเหมือนไปกระชากไปฮะ

เนี่ยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะบอกว่าคือคนที่เป็นคนขับรถกราฟคาร์เนี่ย
ก็พยายามที่จะปิดประตูรถนะคือไม่อยากไม่อยากมีเรื่องอะ
ไม่อยากปะทะคารมไม่อยากให้เรื่องบานปลายน่ะ
สุดท้ายคลิปก็ตัดจบไปตอนนี้นะคะ
และหลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ออกไปนะคะ
ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะ
โดยเฉพาะผู้ชายคนนี้ที่ยืนอยู่เนี่ยนะยืนจังก้าอยู่เนี่ยนะ
ชาวเน็ตวิจารณ์ต่อว่าผู้ชายคนนี้เยอะ
บอกว่าคุณทำแบบนี้มันไม่เหมาะสม
ถ้าคุณคิดว่าเขาทำผิดแล้วเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
แจ้งตำรวจค่ะไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะมากระทำแบบนี้
บ้างก็บอกว่าไอ้การกระทำแบบนี้เนี่ย
มันส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่งผลกระทบในทางลบและเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีก
เนื่องจากที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นหลายครั้ง
ควรที่จะเอามาเป็นบทเรียนเรียนรู้
รวมไปถึงก็มีการเรียกร้องให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจัง
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
จนเป็นภาพชินตาของชาวเจียงใหม่ไปแล้วนะ

พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหลายก็เห็นคลิป

แกรปทะเลาะกับรถในพื้นที่นี่เป็นประจำด้วยนะคะ